คุณผู้ชมฮะแต่มาดูอุบัติเหตุนี้ก่อนนะครับ
แม่ค้าขายโรตีเกือบตายคุณ
รถจักรยานยนต์ขี่มาเร็วมากพุ่งเข้าชนรถเข็นของเธอ
และไปชนเสาไฟฟ้าจนคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ส่วนแม่ค้ากับลูกน้อยวัยห้าขวบนะคุณนะ
เฉียดตายเพราะอะไรเธอเพิ่งเดินออกจากรถเข็นได้ประมาณก้าวหนึ่ง
คือเธอกำลังจะมานั่งพักยังไม่ทันหย่อนก้นนั่งเลย
แค่ก้าวออกมาจากรถเข็นมอเตอร์ไซค์มาพุ่งชนเลย

โอ้โหเธอถูกรถพุ่งชนแล้วอาจจะเสียชีวิตได้

นี่แหละฮะทั้งรถเข็นขายโรตีกระทะโรตีแป้งโร
กระจัดกระจายเต็มพื้นถนนเลยคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมถนนสายเมืองตรังบ้านโพที่ตำบลทัพเที่ยงนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
สภาพพังยับเยินชนติดอยู่กับเสาไฟจราจร
คนขับขี่นอนนิ่งจมกองเลือดนะครับ
ก็คือนายชัยเชษแสงมุนิกอายุ สามสิบหก ปี
เรื่องต้นตอนแรกไม่รู้สึกตัวจับชีพจรก็ไม่มีชีพจรแล้วนะฮะ
กู้ภัยก็เร่งทำการยื้อชีวิตแต่เสียชีวิตลงในที่สุด
ขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังนะครับ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกฮะโอ้โหรถเข็นขายโรตีเนี่ยพังเสียหายกระจัดกระจายเลย
นางสาวอ้อยอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นแม่ค้าขายโรตี
เล่าให้ฟังบอกมาขายจุดนี้ประมาณสามเดือน
ก่อนเกิดเหตุยืนขายโรตีให้ลูกค้าอยู่
เพิ่งจะเดินไปข้างหลังเพื่อไปนั่งพัก
นั่งอยู่กับลูกน้อยวัยห้าขวบเท่านั้นเอง

ทำโรตีอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมพอเสร็จจากลูกค้าซื้อ
แล้วก็เดินมากำลังจะนั่งเนี่ย
กำลังจะนั่งตรงนี้แล้วเขาก็ขับมาเร็วมากเลย

ถ้าเธอไม่พาลูกน้อยไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้โหเธออาจจะตายได้ลูกน้อยอาจจะตายได้นะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ข้าวของเสียหายอย่างที่บอกไป
อุปกรณ์ขายโรตีกระทงกระทะแป้งโรตีร่วงหมดเลย

ก็เลยต้องหยุดขายของไปอีกหลายวันนะครับ

รับร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์ที่มาชนตรงนี้และเสียชีวิต

แล้วก็บันทึกเหตุการณ์ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ